ตกลงแล้วเนี่ยมันยังไงกันอะเรื่องเรื่องตรงนี้ค่าใช้จ่ายต่างหรือว่า
เงินต่างที่เราได้รับมาหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุตรงนี้ฮะได้
ได้ตกลงกับคุณแม่ว่ายังไงฮะตอนเริ่มต้นเลยฮะ

คือทีแรกค่ะแม่จะไปจ้างทนายแม่บอกว่าไม่รู้ว่าจะจ้างทนายเท่าไหร่
หนูก็เลยบอกว่างั้นแม่เอาไปสามแสนได้ไหมให้หนูสองแสนได้ไหม
แม่บอกว่าไม่ได้มันจะจ้างทนายแพงไหมก็ไม่รู้หรือมากกว่านี้ก็ไม่รู้
หนูก็เลยคิดว่าค่าจ้างทนายแพงค่ะ
แล้วแม่ทั้งทำงานแม่บอกว่าแม่ติด
ธุระอย่างงู้นอย่างนี้อีกค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าให้พ่อจ้างได้ไหมให้แม่โอนมาให้หมด
คือที่เราต้องการจะให้แม่โอนมาให้หมดนะขณะนี้สี่แสนเนี่ยคือเราอยากจะเอาไปเกี่ยวกับเรื่องของทนายในคดีต่ออย่างเงี้ยเหรอฮะ
คือหนูไม่ได้สร้างทนายหรืออะไรอีกแล้วค่ะเพราะว่ามันอยู่กับแม่

พ่อเขาไม่มีเงินจ้างทนายอีกค่ะ แม่ก็ไม่ไป ก็ไม่รู้ว่าแม่จะจ้างอีกไหม อีกอย่างหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าแม่จะลงมาอีกไหม
พ่อก็เลยตัดสินใจว่าไม่จ้างค่ะ เพราะว่าพ่อไม่ได้ทำงานด้วย แล้วเงินก็ไม่อยู่กับหนูด้วยค่ะ
ถ้าเงินอยู่กับฝั่งหนูหนูก็จะจ้างต่อแต่นี่เงินไม่ได้อยู่กับฝั่งหนูค่ะ
เดี๋ยวนะคืออย่างนี้ หมายถึงว่าคดีณขณะนี้คดีจบแล้วใช่ไหมครับไม่มีการฟ้องอะไรต่อแล้วเพราะว่าเขาเยียวยาของเขาเสร็จแล้วแล้วแล้วเราไม่ได้ติดใจเราก็เลยไม่ได้ฟ้องแพ่งต่อแล้ว น้องน่าจะไม่รู้ น้องยู

ก็คือเอาเป็นว่าทางคดีเนี่ยเมื่อกี้คุยกับทนายรณรงค์แล้วนะฮะ ก็คือ มันจบแล้วกระบวนการใช่ไหมทนายรณรงค์
ต้องจ้างอะไรแล้ว ไม่มี ค่าใช้จ่ายแล้ว อ่ามัน จบแล้ว อ่าซึ่งน้องก็บอกว่าน้องก็ทราบแล้วเพราะว่าตอนนั้นคุยกับคุณแม่แล้วคุณแม่บอก ให้คุณพ่อไปจ้างเนี่ย ชัดๆเลย
ไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วมันจบแล้ว เอาเป็นว่าณขณะนี้น้องยูมิที่ต้องการเงินสี่แสนจากคุณแม่ให้ให้ส่งคืนกลับมาเอาไว้ที่เราเนี่ยมันมันเพราะอะไรครับน้องยูมิครับ
คือ ตอนเด็กๆแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงค่ะไม่ได้ส่งให้ ถึงจะส่งให้ก็เพิ่งมาส่งให้ตอนที่หนูขอตอนปสี่ห้าหกนี้ค่ะ
บางวันก็ไม่บาง บางอาทิตย์มั้งคะแม่จะส่งให้เป็นอาทิตย์อาทิตย์ละสามร้อย แม่จะเอาบัญชีแม่ไว้กับหนู
แล้วทีนี้กว่าหนูจะได้หนูก็ต้องโดนแม่ด่าว่าก็อย่างนู้นอย่างนี้แม่ก็ด่ามาซัดใหญ่ค่ะ
บางวันก็ไม่ได้ อ่า แม่ก็บอกว่าไม่ให้อย่างนี้ค่ะ แล้ว

แล้วเราก็เลยอยากได้เงินทั้งก้อนมาไว้ที่เราอย่างนี้เหรอ
เราก็เลยอยากได้เงินทั้งก้อนมาไว้ที่เราอย่างนี้เหรอ

หนูไม่ได้ว่า เงินที่อยู่กับแม่สี่แสนใช่ไหมคะ อืมใช่
ก็ให้หนูหนูไม่ได้ว่าจะคิดจะเอาหมดนะคะ
คือคืออยากได้คืนมาสองแสน
จะเอาหมดค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง